เมื่อในเรือนจำที่ดูปลอดภัยจากซอมบี้
กลับถูกไวรัสประหลาดเข้าโจมตีคนที่อยู่ภายใน

พวกเขาจะกู้สถานการณ์นี้ได้อย่างไร
กับจิตใจที่หวาดกลัว

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง